ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน
ชีวิตยังดีว่าโลกยังไม่มาลุมล้าว
มีแต่อุปสรรคหลุมล้าวเยอะ

เรื่องลูกเรื่องผัวแล้วก็แล้วไป

ก็เห็นหากว่าไม่เห็นแล้วก็แล้วไป

น้องก็ไม่มีน้องกับใครก็ไม่มี
จะไปหาลูกก็หมดสัญญาแล้วเหรอ

วันหนึ่งแม่คงล้มตาย

เห็นแม่เปล่าลูกจ๋า
แม่ไม่คิดอะไรหรอกลูก
อยากให้ลูกเข้ามาหาเนอะ

เหงามีมีเพลงกับหมากนี่แหละ

นะอย่างนี้เขาเรียกเหงาแล้วป้า
ปลอบใจตัวเองยังไงอะปลอบใจตัวเองยังไง
ผิดมั่งถูกมั่งก็ร้องไปเป็นเพื่อนไง
นี่หมื่นกว่าป้าเป้าสามพันป้าแท้เจ็ด เจ็ดร้อยแล้วก็ป้าผินนั่นน่ะสองพันห้าแล้วก็ไอ้ไอ้นี่ช่างนี้คนละไอ้
รวมทั้งหมดที่เป็นหนี้เลยกี่บาท
หมื่น ไม่ถึง ไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึง
คือตั้งเป้าไว้ล่ะว่าก่อนตายต้องล้างหนี้ให้ได้ถึงจะหายเป็นทุกข์ใช่ไหมคะ

วันนี้มาออกรายการเนี่ยเดี๋ยวได้แล้วเอาไปใช้แน่ เขาดูอยู่ ไอ้ ลุงเป๋ ลุงเป๋แล้วก็พี่หวย แล้วแรงน้อยลูก แล้วมาทีมงานนี้แล้วเดี๋ยวเอาไปใช้แล้ว

แต่บอกไว้ก่อนว่ารายการของเรานะครับมีเงินทุนสูงสุดเลยเนี่ย

ถ้าป้าทำได้คือร้องให้ถูกสิบเพลงเท่านั้นเอง
ทางรายการเรามีเงินทุนนะครับให้ไปสู้ชีวิตสูงสุดนะครับหนึ่งล้านบาท
ป้าบัวศรีครับป้าบัวศรีต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา

เท่าไหร่นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันบาท
ละเอียด เป็นหนี้อยู่หมื่นหก ก็ขอหมื่นหก เท่านั้น
ถ้าหมื่นหกร้องเพลงที่หนึ่งได้เนี่ยเพลงเดียวเนี่ยหมื่นหนึ่ง
แต่ถ้าร้องได้สองเพลงสองหมื่นป้าได้สองหมื่น
ถ้าป้าไม่เอาสี่พันที่เหลือป้าให้ผมกับเป๊กกี้ก็ได้
เอาละเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้ป้าทำได้มีสติดีตั้งใจดี
พร้อมยังคะพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมนะครับเรามาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
นี่คือเพลงที่ป้าจะต้องร้อง เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
เคยร้องไหมครับ ร้องแต่ว่าร้องไหมไม่เคย
โอ้โหนี่ปัญหาใหญ่เลยไม่เคยร้องกับไมค์ วันนี้ต้องร้องกับไมค์นะเนี่ย
เคยแต่ร้องกับไอ้เครื่อง ทอผ้าตรงนี้ ฟังไปแล้วเพลงนี้เป็นเพลงแรก ยังไงก็ต้องร้อง
ตัวช่วยของเราป้าบัวศรีครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับพี่ก่อนได้ครับ

สี่ค่ะ แผ่นที่สี่ค่ะ มาลุ้นกัน

ช่วยนะครับแผ่นที่สี่ก็คือ

ได้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทครับ
ป้า ได้หมื่นนึงแล้วได้หมื่นนึงแล้วยังไม่ต้องร้องเลยเนี่ย
ดีใจไหมคะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ป้าบัวศรีนะครับตั้งเป้าเอาไว้
หมื่นหกพันบาทร้องสองเพลงตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งเพลง
มามาถึงเพลงที่สองนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาทถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ

เพดองก็บริสุทธิวัน๓ไปแล้วอีโทษ
แล้วอีโทษต่อไป
เพลงละคราวราชลาว
ในเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่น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

พวกเรารักป้านะคะ ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ นึกว่าสวรรค์ช่วยป้าแล้วนะ
วันนี้ขอบคุณป้าบัวศรีมากนะคะที่มาในรายการของเราร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตขอบพระคุณคุณป้าค่ะ ขอบคุณครับ

วันหนึ่งแม่คงล้มตาย ทิ้งศพแม่ไว้ ให้วัง
แม่อภัยให้ลูกทุกคนแน่ให้ลูกมีกินเถอะ ขอโทษนะลูกเห็นแม่ป่ะลูกจ๋า
เราจะได้พบกับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
อย่าลืมนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้าสวัสดีครับ

เป็นไทรอยด์มาสิบกว่าปีแล้วมันทรมานหายใจไม่ค่อยออก อยากผ่าค่าใช้จ่ายมันเยอะ
สงสารครับเพราะว่าคู่เก่าเต่าเลี้ยงกันมาลำบากด้วยกันมา
ทุกวันนี้ก็สงสารแฟนก็ทำงานหนักไม่ได้ขาก็หักใส่เหล็กด้วยเดินก็ไม่ค่อยไหว
รถเหยียบเขานี่เละหมดเลยจมูกก็หักหมด
ผมกับแฟนมีอาชีพขึ้นหาหน่อไม้บนเขาสูงก็ประมาณตึกสิบชั้นได้
ยายแกครั้งหนึ่งเคยตกเขากำลังหักหน่อไม้อยู่